มาต่อกันที่หนุ่มเบิ้ลปฐุมราชกันบ้างดีกว่า
เพื่อทดแทนคุณบิดามันดาแล้วเหมือนกันนะคะ

เอ๊ะใครกันเนอะจะเป็นผู้ไปถือหมอน
ให้กับหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชในวันพรุ่งนี้
หนึ่งในนั้นคนที่ถูกเพ่งเล็งก็คือคู่จิ้นของเขานั่นเอง
น้องธัญญาอาสยามนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งน้องธัญญาเองเนี่ยก็ยอมรับกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าเจ้าตัวจะเดินทางไปร่วมงานและถือหมอนจริง
แต่ว่าถือร่วมกับแฟนคลับคนอื่นด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งมโนกันไปไกลไปฟังเสียงน้องกันหน่อยจ้า

แล้วก็เป็นพี่ชายที่รักแล้วก็สนิทมากค่ะ
จริงถือหมอนหมอนน่าจะมีหลายใบนะคะ
แล้วก็แฟนคลับก็น่าจะถือทุกคน
หนูก็น่าจะได้ถือแค่ได้ไปร่วมงาน
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
แล้วก็อโหสิกรรมในต่างนานา

ก็ต้องไปร่วมอโหสิกรรมค่ะ
เขาเป็นคู่กัดนะคู่กัดคู่จิ้นนั่นแหละนะ
โดยหลังจากที่นักร้องหนุ่มเบิ้ลปฐุมราช
ซึ่งนักร้องสาวธัญญาเผยว่ารู้สึกเป็นห่วงชีวิตในรั้วทหาร
แต่ก็ยินดีที่พี่เขาได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายอย่างเต็มตัวค่ะ
แอบเป็นห่วงว่าจะแบบไปกินอยู่ยังไง
แล้วก็เขาเป็นคนที่นอนไม่ตรงเวลา
เราก็รู้สึกเป็นห่วงว่าจะตื่นทันไหม
ต้องไปส่งเข้ากรมอยู่
คือจริงแล้วเนี่ยหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชเองเนี่ยเขาก็เพิ่งจะจับได้ใบแดง

ว่าจะบวชทดแทนบุญคุณบิดามันดาในช่วงเดือนตุลาคมนี้
รวมไปถึงเตรียมที่จะรับใช้ชาติในเดือนพฤศจิกายน
คือชีวิตของเขารับการวางแผนมาอย่างดีเรียบร้อยแล้ว

คือเร่งให้ออกเร็วที่สุดด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้แน่นอนว่าเรามีภาพบรรยากาศ
พิธีการปลงผมบวชอุปสมบท
เพื่อทดแทนคุณบีดามานดาของเบิ้ลปฐุมราช